ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระค่ะคือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าเจอผู้ชายต้องสงสัยสี่คนครับเดินแบกถุงแบกอะไรกันอยู่นะคะก็เลยขอตรวจค้นพอขอตรวจค้นปุ๊บทีเนี้ยโอ้โหวิ่งหนีแล้วมีคนหนึ่งจะเอาอีโต้ฟันเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่เขาได้รับป่าเจ็บไปด้วยนะคะสุดท้ายไปลักลอบ
บุรี ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสลักพระนะคะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเนี่ยเขาลาดตระเวนแล้วก็ไปเจอผู้ชายต้องสงสัยสี่คนแบกถุงปุ๋ยสะพายปืนยาวออกมาจากป่า นี่ค่ะก็เลยขอตรวจค้น พอสี่คนนี้รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่โอ้โห วิ่งหนีเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามหนึ่งในสี่อะเอามีดฟันแขนเจ้าหน้าที่

แล้วก็ส่งตำรวจสภ.ด่านแม่ฉลับเพื่อดำเนินคดีต่อไปส่วนอีกสามคนก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดีอะค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บคือพนักงานพิทักษ์ป่าชื่อว่านายอัธพลเฉียบแหลมนะคะตอนนี้ปลอดภัยดีแล้ว
เบื้องต้นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มอบเงินเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะคะที่บาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ค่ะ